ยิ่งนานวันยิ่งหวานเวอร์ซะเหลือเกินสำหรับคู่นี้นะครับคุณผู้ชม
ล่าสุดเขาผุดช่องใหม่ขึ้นมา

เพื่อเป็นการตอบโจทย์บรรดาแฟนคนรักเมเจนั่นเองนะคะ

คราวนี้จะได้คัดแฟนคลับคนจริงเลยใช่ไหม

จะได้ออกไปนะคะจะได้ชัดเจนนิดนึง
คือก่อนหน้านี้มันมีปัญหาเยอะแยะมากมายเลยนะคุณว่าแบบ
เออมีคนเนี่ยสร้างเพจขึ้นมาซึ่งเป็นเพจปลอม
ก็ไม่รู้หรอกว่าจะเป็นคนที่รักเมเจจริงหรือเปล่า
หรือว่าเป็นคนที่ไม่ชอบเมเจจริงหรือไม่
คือตอนนี้มันระบาดแล้วมันก็เยอะแยะเหลือเกิน
เมย์เขาก็เลยบอกว่าสาเหตุที่เปิดช่องนี้ขึ้นมาเนี่ย
ไม่ใช่แค่แฟนได้ติดตามความหวานความน่ารักของทั้งคู่เท่านั้นนะคะ
แต่เพราะตั้งใจจะสร้างช่องทางที่จะติดต่อกับแฟนอย่างถูกต้อง
เพื่อเป็นการตัดปัญหาเพจปลอมที่อาจจะทำให้บางคนหลงเชื่อข้อมูลผิดไปนั่นเอง

เขาไม่ได้รักเราจริงแล้วเขาก็แบบเมย์ก็ไม่รู้เขาทำไปทำไม
ที่ที่ดูว่าไม่ปลอมอะไรอย่างเงี้ยก็เลยให้คนสนิทตั้งช่องนี้ขึ้นมา
เขาก็จะไปทำให้มันเป็นซีรีส์น่ารักอะไรอย่างนี้